บริเวณตรงนั้นเป็นดินแดงเต็มไปหมดเลย

กว่าจะมาถึงวันนี้ได้อย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้ไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูพัฒนาการเหล่านี้
ติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ

ข้าวโพด ปลูกข้าวไร่
เมื่อก่อนปลูกฝิ่นด้วย เพื่อจะให้เกิดรายได้ที่เพียงพอ
ฉันจะปลูกป่าบนดอยตุง
พระราชดำรัฐในครั้งนั้นของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนานี
หรือสมเด็จย่าเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการพัฒนาดอยตุง

ชวนในหลวงซึ่งเป็นลูกท่าน
แล้วก็สมเด็จพระพี่นาง

ก็สามแสน สามแสน สามแสนนะฮะก็ร่วมปลูกเฉลิมฉลองเนี่ยด้วยนะครับ

ทั้งพระองค์ท่านเองราษฎรทั่วพื้นที่นะครับ
รวมพลังกันนะฮะแล้วก็กระทรวงต่างๆรวมพลังกัน
เริ่มต้นคือปลูกป่า เก้าสิบเก้า แปลง
แต่การที่จะให้ชาวบ้านมีรายได้อย่างต่อเนื่อง
และก็อยู่ได้อย่างยั่งยืนที่ว่าเนี่ย
สมเด็จย่าท่านเน้น การปลูกป่าต้องปลูกคน นะครับ
ให้คนอยู่กับป่าได้พึ่งพาอาศัยกัน

เพราะฉะนั้นป่าเศรษฐกิจเนี่ยก็จะถูกปลูก ควบคู่กันไป
กับป่าอนุรักษ์หรือป่าธรรมชาติหรือป่าที่เราปลูกใหม่นะครับ
เพื่อลดความเสี่ยงการปลูกพืชเศรษฐกิจต่างจากถิ่น
ที่ชาวบ้านไม่มีความชำนาญในการดูแล
มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงจึงชักชวนบริษัทรายใหญ่
ในประเทศไทยที่ต้องการจะช่วยเหลือสังคม
มาจัดตั้งบริษัทนวุติในปี สองพัน
การคืนป่าดอยตุงเดินไปตามแผนแม่บท สามสิบ ปี
ระหว่างทางพบเจออุปสรรคมากมาย
แต่สิ่งที่ทำให้ผ่านมาได้คือความมุ่งมั่นและเข้าใจ
ทุกๆกระทรวงทบวงกรมนะครับคือร่วมกัน
ทุกคนร้องเพลงในเพลงเดียวกัน
เพลงก็คือเพลงที่จะให้ชาวบ้านอยู่ดีกินดี
เพลงที่จะให้การจัดการนั้นเกิดผลต่อชุมชนอย่างสูงสุด
การพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ
ที่ทำให้ผืนป่าดอยตุงกลับมาเขียวขจี
ทำไมโครงการดอยตุงทำต้อง สามสิบ ปี
แล้วก็ทุกปัญหาที่มันเกิดขึ้น เราก็เอาเก็บปัญหานั้นไป
เราทำงานหลายพื้นที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยและในต่างประเทศ
ไม่ใช่ว่า เป็นสถาบันมหากษัตริย์ เราทำภายใต้ มูลที่แม่ฟ้าหลวงจึงทำได้
ผมบอกองค์การต่างประเทศแล้วก็คนที่มาดูงานทุก ทุกคณะ
ของสมเด็จย่า ไปทำที่ไหนก็ได้
ท่านบอกเลยว่า จะต้องไปดูภูมิสังคม จะต้องไปฟังเขา จะต้องไปเริ่มเข้าใจเขา
จะต้องไปเข้าถึงในปัญหาในความคิดในความเป็นอยู่ประเพณีต่างๆ

ท่านบอกอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราจำได้เสมอเรียกว่าความต่อเนื่อง
ต้องทำและต้องทำอย่างต่อเนื่อง
นรงอภิชัยภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี้

และถูกนำไปใช้ดำเนินการคืนพื้นที่สีเขียวให้ป่าน่าน สองแสนห้าหมื่น ไร่
และจากนี้จะยังคงสืบสารพระราชปนิธานของแม่ฟ้าหลวง
ที่ต้องการช่วยเหลือให้ชาวไทยอยู่ดีกินดี
และเชื่อเสมอว่าทุกสิ่งที่แม่ฟ้าหลวงทรงสร้าง
ยังคงมีชีวิตเติบโตและหล่อเลี้ยงชุมชนและป่า

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน